คุ้นเคยกับการเหมือนกับอธิษฐานขอพรเนาะ
เวลาทำบุญเราก็ต้องขอพรอะไรกันแบบนี้ใช่ไหมคะ

แต่อยากจะให้ดูการขอพรของพี่ผู้ชายคนนี้หน่อย

ข้าพเจ้าลิขิตจวนสวัสดิ์ได้ทำบุญปล่อยปลา
ให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งชาตินี้และชาติหน้าจงรับรู้ อโหสิกรรม
ทั้งหลายทั้งปวง ข้าพเจ้าลิขิตชวนสวัสดิ์กระทำการสิ่งใด
ขอให้สำเร็จสมปรารถนา
ดิฉันเจ็บคอแทนเลย

คือดิฉันสามารถบอกได้เลยว่าคุณพี่คนนี้เนี่ยคุณพี่ลิขิตเนี่ย
เป็นคนแน่วแน่แล้วก็หนักแน่น
คือหลายคนเห็นคลิปนี้เขาบอกว่าได้ยินถึงสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินและเมืองบาดาน
ตกใจกันทุกพกภูมิแม้กระทั่งตัวดิฉันเอง
มีคนแซวพี่เขาไว้แบบนี้นะคะคือเท่า

เขาบอกว่าพี่เขาไปปล่อยปลาแต่เหมือนเหมือนไปไล่นก
เพราะว่านกเนี่ยบินหนีกระเจิงหมดเลย

แต่ก็มันก็น่ารักดีนะคุณ
ก็เป็นแสดงถึงความจริงใจว่าอยากให้แบบทั้งเบื้องบนและเบื้องล่างได้ยินจริงไง
ต้องไปให้ถึงถ้าจะขอพรแล้วต้องให้ได้พร

แต่พี่เขาน่าจะกลับบ้านไปน้ำผึ้งผสมมะนาว